ทองระยะก็มาเพราะว่าเป็นพระเอกคู่บุญกัน
นะคะคุณผู้ชมค่ะเดินสายไหว้พระ
ก็ทำเอาเจ้าตัวนั้นมันชักติดอกติดใจเหมือนกันนะ

มันรู้สึกมันดีต่อใจชีวิตมันดีขึ้นยังไงก็ไม่รู้
เออมูเตลูไปเลยสิจ๊ะจะรออะไร
ซึ่งจริงก่อนหน้านี้พอมีเวลาว่างหรือว่าวันหยุดค่ะ

ชอบชวนกันไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ
ก่อนจะแวะไปทำบุญพระนะคะไหว้พระเป็นปกติอยู่แล้ว
แต่ช่วงหลังค่ะพอมิ๊กเนี่ยได้ลองไปไหว้ถ้ำนาคา

ปรากฏว่าอุ้ยมันได้อย่างที่หวังตั้งใจ
นี่ไงพี่แจ๊คของแรงจริง

มิกเนี่ยเลยขอติดสอยห้อยตามพี่ในวงการไปทำบุญตลอดเลยค่ะ

หรือว่าพี่หนิงได้แต่พี่หนิงไม่บอกก็ไม่รู้
ใช่ฮะพี่หนิงว่าเผื่อแอบจะถูกคนเดียว
แต่พี่ก็สายมูอยู่บ้างไหมคะ
เราเริ่มเริ่มแบบเริ่มมากขึ้นครับ
มากขึ้นนะครับผมแล้วก็เพราะว่าอย่างน้อยเลยคือเราสบายใจ
ที่เราได้แบบได้ทำบุญได้ไหว้พระอะไรอย่างนี้นะครับผม
เคยขอเรื่องงานครับ ขอเรื่องงานครับแล้วก็แล้วก็ได้จริงๆนะครับผมใช่ฮะ อืม ที่ไหนเอ่ยคะเผื่อ

ที่น่าไปถ้ำนาคาเราก็เลยแบบว่าเราก็เลยแบบสาธุครับอะไร

ปัง โอ้ตายแล้วพ่อคุณน่าเอ็นดูนะคะ หน้าแบบฝรั่งฝรั่ง แต่ว่ามูเตลูสุดฤทธิ์คุณผู้ชม
จริงแล้วต้องบอกว่าที่ไม่ค่อยเห็นภาพที่แบบว่าเออดาราไหว้อะไรอย่างนี้

เขาไม่ลง ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ซูมนะคะ